ผ่านแบบนี้ระยะแรกอากาศแปรปรวนมากนะครับ
โดยเฉพาะในตอนบนของประเทศร้อนอบอ้าว
สลับกับฝนฟ้าขนองฟ้าผ่า
พายุฤดูร้อน ลูกเห็บตกมาครบ นะลมกระโชกแรง ส่วนภาคใต้ก็มีฝนฟ้าคะนอง มาค่ะโอ้โฮ ค่ะ
จนถึงฝนตกหนักให้ระมัดระวังและฟังคำเตือนช่วงนี้ด้วยนะครับ
พูดถึงเรื่องของการร้อนเนี่ยนะคะทางสาธารณสุขเขาก็เตือนค่ะ
ประชาชนกลุ่มเสี่ยงโดยเฉพาะเลยคือผู้สูงอายุ
หน้าร้อนแบบนี้ต้องระวังค่ะ
เพราะว่าบางทีร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง

ก็จะทำให้เจ็บป่วยได้ง่ายด้วยนะคะ
โดยนายแพทย์ธีรพลโตพันธนาโตพันธานนท์
อธิบดีกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขก็บอกนะคะ
บอกว่าช่วงนี้ประเทศไทยต้องเจอกับสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวค่ะ
เพราะว่าอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น

ต้องดูแลสุขภาพผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง
ผู้ที่มีโรคประจำตัวเด็กผู้ที่ตั้งคัน
โดยเฉพาะผู้สูงอายุนะคะต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษค่ะ
เนื่องจากสุขภาพร่างกายที่อาจจะไม่ค่อยแข็งแรง
ส่วนใหญ่ผู้สูงอายุก็มักจะมีโรคประจำตัวแล้วก็โรคเรื้อรังต่างๆ
โดยสภาพอากาศร้อนก็ทำให้การทำงานของระบบไหลเวียนเลือด

ซึ่งสัญญาณเตือนที่สำคัญของโรคฮีสโตรกเลย
คือไม่มีเหงื่อออก
แม้ว่าจะร้อนแล้วก็รู้สึกกระหายน้ำมากนะคะ
วิงเวียนความรู้สึกความรู้สึกตัวจะน้อยลง
อาจจะหมดสติหัวใจเต้นเร็วแต่แผ่วเบา
ถ้าไม่ได้รับการแก้ไขอย่างถูกต้องแล้วก็ทันเวลานะคุณ
อาจจะทำให้หัวใจหยุดเต้นแล้วก็ถึงแก่ชีวิตได้

ทีนี้ดูเรื่องของการป้องกันเบื้องต้นหน่อยละกันนะคะ
ผู้สูงอายุไม่ควรตากแดดช่วงเที่ยงวัน
หรือว่าหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้ง
ตั้งแต่บ่ายโมงถึงสี่โมงเย็นไม่ควรออกไปเลย
หนุ่มสาวไปตากแดดช่วงเที่ยงวันแบบนั้นก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน

แล้วคุณคิดดูสิผู้สูงอายุบางทีร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรง
แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุมีความจำเป็นต้องเจอกับแดดเนี่ย
เตรียมเอาไว้เลยค่ะผ้าขนหนูชุบน้ำ
แล้วก็มาเช็ดตัวหน่อยเพื่อลดความร้อนในร่างกาย
แล้วก็ควรจิบน้ำเปล่าให้บ่อยที่สุดในวันที่มีอากาศร้อนจัดนะคะ
อุปกรณ์ต่างช่วยได้นะอย่างแว่นกันแดดกางร่ม
ก่อนที่จะออกไปเจอกับสภาพที่ร้อนจัด
แล้วก็ควรสวมใส่เสื้อผ้าที่มีสีอ่อน

ใช่ดูเนื้อผ้านิดหนึ่งผ้าที่โปร่งหน่อยไม่หนา
สามารถระบายอุณหภูมิความร้อนแล้วก็ป้องกันแสงแดดได้นะคะ

แล้วก็ผู้ใช้แรงงานต่างที่ทำงานกลางแจ้งด้วยนะครับ